คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้เรานำเสนอข่าวที่มีผู้ชายคนหนึ่ง
ใส่กางเกงยีนว่ายน้ำข้ามคลองปะเหลียน
ตรังไปแล้วแล้วก็จมน้ำเสียชีวิตชาวบ้านเขาร่ำลือกันว่า
ไม่ใช่ตัวตายตัวแทนแล้ว เออจริงก็ประมาณนั้นแหละ
แต่ว่าเป็นผีพรายที่อยู่ในน้ำมาดึงร่างลงไป
ทำให้มีคนตายไปแล้วศพที่สี่แล้วนะ
ก็เลยเดี๋ยวจะมีการทำพิธีทำบุญ

ก็เป็นความเชื่อของชาวบ้านที่จังหวัดตรังนะ
ไม่รู้ว่าเป็นตัวตายตัวแทนหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้แหละ

เหตุการณ์นี้เมื่อวานนี้คนที่จมน้ำเสียชีวิต
คือนายจักรพงศ์ผ่อนย่องอายุสามสิบเก้าปี

เมื่อวานเพื่อนไปส่งแล้วก็ว่ายน้ำข้างครองประเหลียน
ความกว้างสิบห้าเมตรลึกสักสามสี่เมตรได้
ระหว่างนั้นพอถึงกลางคลองก็จมน้ำหายไปต่อหน้าเพื่อน
งมหากันสองชั่วโมงพบศพอยู่กลางคลองครับ
ทำให้มีการร่ำลืมเรื่องของอาถรรพ์นะ
เพราะจุดนี้มีคนจมน้ำเสียชีวิตเยอะมากเลย
นะครับล่าสุดเนี่ยก็ทีมข่าวลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุอีกครั้ง
ซึ่งอยู่ใกล้กับสารเจ้าทวดอาดำนะ
มีการไปพูดคุยกันกับนายเจริญอายุเจ็ดสิบสามเป็นชาวบ้านที่อยู่ในจุดเกิดเหตุ
บอกว่าจุดนี้นะมีคนจมน้ำมาแล้วสี่ศพ

ชาวบ้านเชื่อมเรื่องของอาถรรพ์ผีพรายพรายน้ำ
ที่มาฉุดกระชากคนลงไปให้จมน้ำเสียชีวิตเป็นตัวตายตัวแทน
ถ้าเกิดว่าไม่มีคนตายเพิ่มคนที่ตายไปก่อนนั้นเนี่ยก็จะไปผุดไปเกิดไม่ได้
ก็เขาบอกว่าส่วนเรื่องเจ้าหน้าที่และชาวบ้านต้องหากันสองชั่วโมงเนี่ย
กว่าจะเจอศพเนี่ยเขาบอกว่าเชื่อว่าต้องมีอะไรบางตาแน่นอน
ส่วนตัวเขาบอกว่าอยากให้มีการทำบุญ
พระไปสวดส่งวิญญาณคนตาย
ทำให้พูดผีหรือว่าพลายน้ำไปผุดไปเกิดจะได้ไม่มีคนตายเพิ่มนะฮะ
กรณีผู้เสียชีวิตที่ครองปะเหลียนย้อนกลับไป

เป็นผู้หญิงอายุสามสิบสามปี
คนนี้เขาลงไปงมหาหอยแล้วก็จมน้ำเสียชีวิต

ดำน้ำหาปลาแล้วก็จมน้ำเสียชีวิต
แล้วก็ล่าสุดนี่แหละครับนะฮะก็เป็นนายจักรพงศ์ว่ายน้ำ
ข้ามคลองแล้วก็จมน้ำเสียชีวิตนั่นเองนะฮะก็ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ